ไปดูเรื่องราวของรอยยิ้มนี้ดีกว่านะคะเป็นคลิปจากคุณผู้ชมทางบ้านที่ส่งมาให้เราได้ดูกัน
เป็นคลิปของคุณยายท่านหนึ่งคุณยายเขาเกิดอาการอยากจะลองไมค์จ้า

เท่าไหร่นะ จำได้แต่สอง ท่องมาแค่นั้น สามหก
เรียนจบแค่นี้ เอาจริงๆนะท่องได้แค่แม่สิบสอง เรียนจบแค่นี้ เออใช่
คุณบางทีเนี่ยไมค์แบบนี้มันก็จะเป็นไมค์ที่เด็กซื้อมาแล้วไว้ร้องเล่น
แล้วคุณยายก็อยากจะวัยรุ่นบ้างก็เลยอยากจะมาลองดู
เป็นอีกหนึ่งความน่ารักสดใสของคุณยายของวัยสูงอายุเหมือนกันนะคะ
คลิปนี้นะคะมาจากผู้ใช้เฟซบุ๊คที่มีชื่อว่าคุณสวัยเหลือมทรัพย์นะคะ
ส่งมาให้เราทางแฟนเพจตลอดข่าว
เพราะฉะนั้นคลิปนี้ได้ออกอากาศก็รับไปเลยเสื้อยืดตลอดข่าว

แล้วคุณยายใส่แล้วถ่ายคลิป ลองไมค์มาให้ดูอีกรอบหนึ่ง

แล้วผมอยากได้คลิปตอนคุณยายใส่เสื้อตัวนี้
แล้วคนที่ถ่ายคลิปเนี่ยส่งมาให้ผมหน่อย
ผมขอแล้วกันนะ อย่าหาว่างุ้นงี้เลยนะ นะ

ก็ส่งคลิปมาร่วมสนุกกับเราทางอินบ็อกซ์แฟนเพจตลอดข่าวได้เลย
คลิปไหนออกอากาศก็รับไปเลยเสื้อยืดตลอดข่าวตัวนี้
คุณชนะยังไม่ได้ใส่ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกลัวครับถ้าผมใส่แล้วมันจะมีรอยขาวๆอยู่ตรงรักแร้ครับซึ่งไม่มีแสดงว่าผมยังไม่ได้ใส่นะ โอ้ยพูดซะไม่มีใครอยากได้แล้วเนี่ย